ท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ ได้โทรศัพท์มาหาผมว่า เออ เราอะ ถอยดีไหม
พี่ก็เลยบอกว่าถอยได้ยังไง พี่ถือว่ากลั่นแกล้ง
แล้วรวมถึงบิ๊กโจ๊กด้วย มันมันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลัง ลบกันอยู่
อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้
แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยอ่าแต่ถ้าให้พี่หยุดพี่ไม่หยุด
เพราะว่าตอนนี้ มันกำลังรบนางกำลังรบกันอยู่ เปรียบเทียบนะ
แล้วมาเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
ผมไม่เคยพูดสักคำหนึ่งว่าคดีนี้ชนะแน่นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่ามาโนครับ ผมไม่เคยมโนครับ
เขาไม่ข่มขู่หรอกแต่เขาบอกว่าเออน้องก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันแค่นั้นเอง

คุยกันไม่นานหรอกครับ ผมตอนนี้ผมก็ไม่รับสายเขาไปแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่ตำรวจนะครับน่าจะเป็นสายเดียวกับ คนที่เขาบอกบิ๊กโจ๊กอะไรมึง
ครับทนายครับเรื่องของใบจับที่ที่ไปที่มามันเป็นยังไงครับกรณีนี้ เอ่อ
คืออย่างนี้ครับ มี เอ่อท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ
ได้โทรศัพท์มาหาผมว่า เออ เราอะ ถอยดีไหม
พี่ก็เลยบอกว่าถอยได้ยังไง
เรามีน้องๆอีกตั้งแปดคน นะครับที่ถูกดำเนินคดี
แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งด้วย พี่ถือว่ากลั่นแกล้ง

มันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลัง รบกันอยู่

อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้
แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยอ่า
แล้วผมก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
พี่ก็ทำต่อไปกันแล้วกันในส่วนของพี่นะครับ
แต่ถ้าน้องเนี่ยคิดว่า พี่เนี่ย
ไม่สามารถทำคดีต่อไปได้ก็ให้ถอนออกไป

เพราะว่าตอนนี้ มันกำลังรบนางกำลังรบกันอยู่
เปรียบเทียบนะ แล้วมาเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ย
มันไม่ได้ มัน มันลบอย่างเงี้ยมันมันไม่ชนะ
ไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังนะ

ตอนนี้ ฝุ่นมันยังตลบอยู่เลย

รวมถึงไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊ก

เราจะออกจากสนามรบเมื่อไหร่

พี่ก็เลยโพสต์เรื่องยิงธนูไปเลย
ว่าในขณะที่พี่ลบเนี่ยนะครับ
กำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยในใน
ในสถานการณ์นี้พี่ถือว่าพี่ได้เปรียบอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ๆปั๊บเนี่ยมาสั่งเบรกพี่เนี่ย

เขาจะ หยุดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่าน

เว้นแต่ว่าเขาจะถอนผมจากการเป็นทนาย

ก็มีคนเนี่ย โทรศัพท์มา
แล้วก็พูดในทำนองที่ว่า

เหมือนกับไประวังตัวหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็มีการเขียนข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ย

พี่ก็เฉยพี่ไม่ได้พูดอะไร ใช่ไหม
แล้ว เมื่อวานพี่ก็เลยโพสต์ไปอีกทีหนึ่ง
บอกว่าเราเป็นทนายสายชน

งานของผมเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมายุ่ง
ส่วนงานของคุณเนี่ยคุณก็ทำไป

ลูกความเนี่ยผมก็ต้องดูแลรับผิดชอบ

ผมเห็นว่าในความเห็นของผมเนี่ย

แล้วก็ทั้ง น้องๆทั้งแปดคนเนี่ย
ถูกรังแก นะครับ
จะดังแกโดยใครหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ไอ้นี้เนี่ยเราไม่ทราบนะครับ

ทั้งสองส่วนเนี่ยถูกรังแกเพราะฉะนั้น
เราในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับ
เราก็ต้องดูแลและปกป้องลูกความของเรา

มันมีตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว

ใครทำร้ายลูกความก็คือทำร้ายลูกเรา
ใครรังแกลูกความก็คือรังแกลูกเรา

เป็นคำที่มีตั้งแต่โบราณโบราณที่ว่าลูกความ

หรือเขาสั่งให้ถอยแล้วไม่ถอยเนี่ย
คือเราการทำงานของเราเนี่ย
เราอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องและเป็นธรรม

ในขณะที่คุณเนี่ย มีเลือดท่วมตัว
กำลังสู้โชงเชงโชงเชงอยู่
แล้วมาหาแม่ทัพ แม่ทัพก็ต้องการออกมามารักษาก่อนรักษาแล้วก็ลบต่อ
นะครับ เพราะฉะนั้นจุดยุทธศาสตร์ตัวนี้เนี่ย ผมก็คิดว่า ในความรู้สึกของผมเนี่ยนะ
ในฐานะที่ผมเป็นทนายเนี่ยผมก็ต้องรบต่อไปนะ
และคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีธรรมดา มันเป็นคดีใหญ่ประชาชนให้ความสนใจ
และผมอยากจะบอกนะครับ ไอ้พวกที่มาวิพากษ์วิจารณ์ผมอะนะครับ ผม เอ่อ ผมใช้วิชาชีพ
คุณไม่ต้องมารู้ดีมากกว่าผมหรอก คุณวิเคราะห์วิจารณ์กันจังเลย
ว่าผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ เออ แล้วคุณมาลบกับผมป่ะเนี่ย
ถ้าคุณมาลบกับผมแล้วโอเคแต่คุณไม่ได้มาลบกับผมเนี่ยนะคุณจะมายุ่งอะไรกับผม
คุณจะวิจารณ์อะไรกันนักหนานะบางคนก็ แหมผมไม่อยากจะใช้คำสอใส่เกือกนะ

ครับ ค่ะ คนที่ติดต่อเรามาเนี่ยเป็นนายตำรวจไหมคะ หรือว่าเป็นวงการอื่น?
ผู้ใหญ่นี่แหละ เป็นคนในวงการตำรวจนี่แหละ
เป็นวงการตำรวจใช่ไหมคะคิดว่าจะน่าจะเป็นคนเดียวกับบิ๊กโจ๊กที่ติดต่อไปหาบิ๊กโจ๊กเลยไหมคะที่บอกว่า

เขาได้มีการแบบว่ายื่นข้อเสนอหรือว่าอะไรให้เราไม่
เขาสั่งอะตบหัวแล้วก็ลูบหลังไง เข้าใจความหมายตบหัวลูบหลังพี่ชอบพูดปรัชญาอืม ค่ะ
เพราะพี่เอกภาษาไทยศิลป์ภาษา
เค แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าทางพี่โจ๊กเนี่ยบอกว่าจะจะถอยแน

เพราะว่าการการทำงานของเราเนี่ย เราทำงาน เพื่อความถูกต้อง
เราอยากจะเอาความจริงมาเปิดเผย
แล้วก็เราอาเราอยากจะหยิบข้อเท็จจริงให้สาธารณชนรู้
และผมอยากจะบอกนะครับไอ้พวกที่วิจารณ์ว่าผมชนะคดีแน่เนี่ย
คุณเข้าใจผิดนะ การ
คดีของผมเนี่ยจะแพ้หรือชนะนี่มันอยู่ที่พยานหลักฐาน
มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงที่มันที่ผมจะได้มา
คดีนี้อาจจะแพ้ก็ได้คดีนี้อาจจะชนะก็ได้

ถ้ามีพยานหลักฐานแน่นหนาผมอาจจะแพ้ก็ได้
แต่อาจจะไม่แพ้ทุกคน อาจจะชนะบางคนหรือแพ้บางคน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยพูดเลยนะว่า

ผมบอกว่ามีคนถามผมว่า
ถ้าคดีแพ้เป็นยังไงผมบอกคุณเข้าใจผิดแล้ว

เป็นการทำให้ความจริงให้ปรากฏ

นะครับผมไม่เคยพูดสักคำหนึ่ง

เพราะฉะนั้นอย่ามาโนครับผม
ไม่เคยมโนครับ ครับ ผู้ใหญ่ตำรวจที่โทรมาหาเราเขาได้บอก เขาไม่ข่มขู่หรอกแต่เขาบอกว่าเออน้องก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันแค่นั้นเอง คุยกันไม่นานหรอกครับ คุยกันนานไหมครับ
ผมตอนนี้ผมก็ไม่รับสายเขาไปแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่ตำรวจครับแต่แต่เป็น อีกคนนึง

ที่เขาบอกบิ๊กโจ๊กอะไรมึง คือเป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ไม่ใช่ คนคนเดียวน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน แต่ก็คือเป็นข้า

เป็น ทุนเลย ทีนี้เท่ากับว่าตอนเนี้ย ไม่แพ้ อ่า

ที่ห้าไง เป็นดิ อ๋อก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ

คือกลยุทธ์ในการลบในศาลเนี่ย

หรือว่าการให้การในชั้นสอบสวนเนี่ย

ต้องให้คำแนะนำในเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริง

ครับ พี่เปียกครับพรุ่งนี้ก็วันอังเออเรื่อง big surprise พี่ยังมีอยู่ไหม มีนะ มีสิ มีแน่นอน เอกสารเสร็จแล้ว เป็นเอกสารที่พี่โจ๊กเอามาให้

แล้วที่คุยกับทางบิ๊กโจ๊กล่าสุดท่าทีแก
มีถอน ไม่ถอนแน่นอน ไม่ถอน
แกไม่ถอนครับ เพราะว่าอนันตชัยเนี่ยทำตรงไปตรงมาใครถอนก็ถอน
ผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้แคร์ผมไม่ได้คนหิวแสงนี่
ผมไม่ใช่ทนายที่หิวแสงก็ต้องกระสันมาทำคดีเขา
นะครับพอตัวเองไม่ได้รับการพิจารณาก็มาโจมตีคนนู้นคนนี้
ไม่ใช่ทนายแบบนั้น ผมรู้นะมีทนายหลายคนอิจฉาตาร้อนผม
นะครับรู้แต่อย่าพูดอะไรเป็นใครนะครับ
ตอนนี้เท่าที่คุยกับทางบิ๊กโจ๊กอะค่ะท่านเป็นยังไงบ้าง

บิ๊กโจ๊กก็สบายดี ผมบอกท่านว่าเอ่ออยากให้ท่านเนี่ย ไม่พูด ค่ะ
เพราะว่าคำพูดของเราเนี่ย มันจะทำให้กระทบต่อบุคคลอื่นน้องก็รู้
ว่าตอนนี้มันกระทบคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่ว่า ท่านบิ๊กโจ๊กจะมาผมมีอำนาจเหนือบิ๊กโจ๊กไม่ใช่
ผมไปสั่งรองผบตรไม่ได้
ผมก็มีข้อตกลงกันว่าในสนามรบผมต้องเป็นใหญ่
แต่เมื่อเลิกรบท่านเป็นใหญ่ ฮ่องเต้ต้องใหญ่
แต่ถ้าในสนามรบแม่ทัพต้องใหญ่
เพราะฉะนั้นเมื่อผมกำลังรบอยู่เนี่ยและกำลังได้เปรียบเนี่ย

แต่เมื่อไหร่ท่านหมดคดีความหรือท่านไม่ใช้ผมท่านก็ถอน
อนผมมาจบ อืม เดี๋ยวขอขอกลับไปเรื่อง big surprise มัน อย่ารู้เลย เดี๋ยวช็อก คือมันมีกระเทือนขนาดนั้นเลย สะเทือน
เด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว

จะกระทบถึง กระทบถึงการแต่งตั้งผบตร. อ่ากระทบหมด

บอกว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว

โอเคครับสวัสดีครับ